เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มีการแข่งขันจักรยานทางเรียบนับรอบตอนกลางคืน
มีนางแบบชื่อดังนั่นก็คือคุณโยยศวดีเข้าร่วมแข่งขันด้วย
ค่ะ ไปติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงเทียนทองค่ะ
นับเป็นสนามที่สามแล้วที่เกิดขึ้นในเมืองไทย
ทำให้กระแสของกีฬาชนิดนี้เรียกว่าดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะประเภทหญิงมีผู้เข้าแข่งขันหน้าใหม่
หลงไหลในกีฬาจักรยานทางเรียบปั่นแบบนับรอบมากขึ้น
พวกเธอเดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อเข้าแข่งขันในรายการนี้
ถือเป็นสีสันในรุ่นเสือหมอบหญิงที่ต้องปั่นถึง แปด รอบเพื่อหาผู้ชนะ
เกิดจากความคิดที่ต้องการจะเปลี่ยนสไตล์
ตื่นเต้นมากจะเป็นลมเลยค่ะ แล้วก็เหนื่อยมากค่ะ ครั้งแรก
ก็ถือว่าทำได้ดีในครั้งแรกของพวกเราอะค่ะ คือเป็นรายการที่ที่มันจริงอะค่ะ
คือจัดตอนกลางคืนแบบไม่มีใครทำเป็นแบบ สนุกเนอะพวกเราก็อยากมาทุกสนามอะค่ะ
คือมันไม่เหมือนการแข่ง Underground ทั่วไปค่ะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการอ่า
วัดความเร็วหรือว่าการเข้าลำดับที่นะคะแล้วก็เหมือนกับยกระดับการแข่งไทเทเลียมทั่วไปอะ
มาอยู่บน under เอ่อบน ground มากขึ้น ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์ของวันนั้นคือการที่โยยศวดี
สลัดคราบนางแบบสุดเซ็กซี่ มาสวมชุดแข่งจักรยานในลุคของนักปั่นไครทีเรียม
ลงแข่งในรุ่นเสือหมอบเป็นครั้งแรก เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆเจ้าถิ่น
ที่มาให้กำลังใจแม้ว่าเธอจะแพ้ถูกน็อกรอบออกจากการแข่งขันไป
แต่ผู้ชมก็ยอมรับในความใจสู้ของเธอ
นะ มันคือเป็นอะไรที่ เหนือความสามารถ ที่ผู้หญิงจะสามารถปั่นได้เร็วอย่างเงี้ย ติดต่อกันทีแบบว่าโหชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งถ้าใครทำได้อย่างคนนี้ที่หนึ่งอย่างเงี้ยก็ต้องถือว่าสุดยอดมากๆเสน่ห์ของมันคือความยากแต่ผู้หญิงทำได้ ตื่นเต้นค่ะตั้งแต่ก่อนก่อนที่จะเริ่ม ก็ตื่นเต้นมากทั้งที่พยายามแบบว่า สงบ แล้ว มันก็ยังตื่นเต้น อยู่ดี ซ้อมน้อย ด้วยค่ะ ซ้อมน้อยมาก และการแข่งขันใน รุ่นของรถบัสหญิงของ เรา สิ้นสุดลงแล้วนะครับ และลำดับต่อไปเป็น ในอนาคตแน่นอนว่าไครทีเรียม

บรรดาหญิงสาวผู้ที่นิยมชมชอบกีฬาจักรยาน
หันมาลงประลองความเร็วในสนามแข่งขันมากขึ้น
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน